มาที่เรื่องของสายตรวจโซเชียลกันบ้างนะคะ
หลังจากมีสีสันเฮฮากันไป
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลย
ในสื่อของต่างประเทศในโลกออนไลน์เองนะคะ
เหตุการณ์ที่มีชายไทย สี่ คนเนี่ยไปรุมทำร้ายครอบครัวชาวอังกฤษ สาม คน

หลายคนก็เกิดอะไรขึ้นทำไมคนไทยถึงทำแบบนี้นะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ในคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเราวงกลมสีแดงเอาไว้นะคะ
ครอบครัวชาวอังกฤษสามคนนี่เดินมาด้วยกัน

อังกฤษ อ่านะคะ

ใช่คือเดินสวนกับกลุ่มชายวัยรุ่นคนไทย
ลักษณะเซเหมือนจะมึนเมา ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะเซไปชนนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ยค่ะ
ท่องเที่ยวเขาก็เหมือนเอามือกันเอาไว้ว่าอย่ามาชนเขา

ก็เลยคิด ว่าหา เรื่อง กัน วัยรุ่นก็เดิน ย้อนกลับ มาเลย
นึกว่าหาเรื่องเขา นะคะ

ปุ๊บเดินเดิน ปุ๊บเดินกลับมาอ้าว เป็นเรื่อง ผลัก เนี่ยเอามือกัน ไปผลักเลยแล้วก็
แล้วผลักแล้วล้มแล้วชนโต๊ะอีกนะคะ ฝ่ายผู้หญิงก็เดินเข้ามา

เหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงสงกรานต์นะคะ สิบสาม เมษายน
แล้วก็เห็นเลยว่าเป็นบริเวณที่มีคนเยอะนะคะ
ที่ปากซอยบินทบาทหน้าวัดหัวหินนะคะ
เรื่องนี้เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเยอะเหมือนกัน
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกชัยกรศรีล่าเดโช
ผู้กำกับสถานีตำรวจตำรวจภูทรหัวหิน

เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว

ก็คือนายสุพัทราใบทองอายุ สามสิบสอง ปี
นายยิ่งใหญ่แสงคำอินอายุ สามสิบสอง ปี
นายศิวะนกศรีอายุ ยี่สิบ ปี
และนายชายาใจบุญอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าลงมือจริง
สาเหตุเกิดจากการเดินชนกันและมีอาการมืนเมา
ก็ยอมรับนะคะนี่เหตุการณ์หลังจากนี้โอ้โห
คือ แรง ตะลุมบอนกันเลยอะ
แต่ประเด็นคือนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ย

คือเป็นคู่สามีภรรยาสูงวัยที่มากับลูกชายวัยกลางคน
ซึ่งอย่างที่เห็นโดนซ้อมโดนรุมทำร้ายจนสลบเหมือด

แล้วก็คนไทยไปห้ามแล้วเขาก็เจ็บตัว

คือนักท่องเที่ยวเป็นคู่สามีภรรยาอายุหกสิบละลูกชายอายุสี่
เดินมาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอย่างนี้นะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็มีคนพยายามไปช่วยด้วย
เจ้าหน้าที่ค่ะแจ้งข้อกล่าวหาฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายกับชายทั้งสี่คนนี้
เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสนะคะ
ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าผู้บาดเจ็บถูกทำร้าย
ทั้งถูกชกต่อยใช้เท้าเตะเข้าที่บริเวณใบหน้าอย่างรุนแรง
จนหมดสตินอนแผ่อยู่กลางถนนแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหสื่อต่างชาติเขานำเสนอคลิปคลิปนี้นะมันเสียชื่อนะ
อย่างเช่นคำว่าเหตุการณ์รุนแรงครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในไทย
คือเขาจับตาอยู่แล้วตั้งแต่ เขาไปโยงกับอดีต

เพราะว่าหลังจากคดีเกาะเตาก็มีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ที่มามีปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องเกิดราวในเมืองไทยอีกหลายคดี
เขาก็ตามกันมาตลอดจนมาเจอล่าสุดนี้
ก็เอาคลิปวิดีโอนี้ไปลงแล้วก็ตีรายงานข่าวออกมาด้วยนะคะ
ใจความบอกว่าครอบครัวชาวอังกฤษคู่สามีภรรยา หกสิบ ปี ลูกชาย สี่สิบ ปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นคนไทยย้ำเลยว่าไทยอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี

แล้วก็อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปเขาเขียนท้ายข่าวโยงไปถึงคดี
ฆ่าสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าเมื่อสองปีที่แล้วด้วย
เป็นการเตือนให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลา

วัยรุ่นไทยเนี่ยมาทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกก่อน

รวมถึงยังบอกด้วยว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เมามาก
หลังจากที่ดื่มสุรามาอย่างเต็มที่ในช่วงของการเล่นสงกราน
นี่คือเขามีคำบรรยายมาประกอบคลิปให้เห็นเลยด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวด้วยบอกว่าพยานชาวต่างชาติที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ผู้โพสต์เล่าว่าคืนวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาประมาณตีสอง
ครอบครัวชาวอังกฤษเดินออกมาจากบาร์แห่งหนึ่ง
โดยที่ผู้โพสต์แล้วก็ภรรยาเนี่ยเดินตามหลังมา
ขณะที่ออกห่างจากร้านไปเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
จู่ๆวัยรุ่นชาวไทยก็เข้าทำร้ายนักท่องเที่ยว
โดยชกไปที่ใบหน้าของหญิงสูงอายุนะคะ
แล้วก็ทำร้ายสามีรวมไปถึงลูกชายของเธอ
ทั้งสามนอนสลบเหมือดอยู่กลางถนน
อันนี้เป็นชาวต่างชาติที่มาโพสต์อยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกว่าระหว่างนั้นเขาพยายามเข้าไปช่วยเหลือ

ซึ่งหลังจากกระทู้นี้แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นชาวต่างชาติโพสต์ได้รับการเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวต่างชาตินี่แหละค่ะเข้ามาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็มองประเทศไทยแบบอุ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ
คือเขาใช้คำว่าตอนนี้เขาใช้คำว่าโหดร้ายคำว่ารุนแรง
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการแถลงผลการจับกลุ่มคนร้ายทั้งสี่คนที่สถานีตำรวจภูธรหัวหินค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเกาะติดได้ทั้งหน้าเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะคะ
หรือว่าทุกช่วงข่าวทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีนะคะ
เราจะตามติดประเด็นนี้มาเพื่อคุณผู้ชม

เดตอาการของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษหน่อยนะคะ
ชื่อว่าคุณโอเว่นเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุด
เพราะว่า ได้รับแรงกระแทกอย่างแรงที่ศีรษะมีของเหลวในสมอง
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องมีการผ่าศีรษะด้วยนะคะ
เพื่อจะเอาของเหลวนี่ออกจะเป็นเลือดคั่งยังไม่ได้ลงรายละเอียด
ก็ยังอยู่ที่เมืองไทยค่ะเพราะว่าต้องรักษาตัวอยู่
รวมถึงอีกคนนึงก็มีได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ
แล้วก็ดวงตาส่วนลูกชายเนี่ยหัวแตก
แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าลูกชายน่าจะเดินทางกลับประเทศ
ที่เขาอยู่แล้วเป็นอยู่ในโซนเอเชียเนี่ยเหมือนกันนะคะ
ส่วนทางด้านของผู้ต้องหาที่เป็นวัยรุ่น
ตำรวจก็แถลงข่าวบอกว่าวัยรุ่นเองรับสารภาพ
แล้วเขาก็บอกว่าเสียใจที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่เมาก็คงไม่ทำ
ก็ยอมรับสารภาพว่าทำไปเพราะเมา นะคะ
ใช่ ตามติดเรื่องนี้กันต่อนะคะ เป็นประเด็นใหญ่เลยทีเดียว